โชคลาภกันหน่อยตัวเลขต้องเตรียมตัวแล้วนะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อีกสาม สิบสามครับ

พาไปที่เตางอยนี่
พญาเต่างอยนะคะที่ที่ไหนล่ะ
ที่ไหนสกลนครนะคะ
จะบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากก่อไก่ล้านตัวเลยนะคะ
แต่คนที่เขาอยากมีความหวังเขาอยากได้ตัวเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเขาก็ไป
แต่แต่รีบเอาเลขเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนกลัวว่าเลขดังเนี่ยจะหมดนะคะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนก่อนที่จะกลับมาอ่านเห็นไหมเออนี่คุณผู้ชม
แล้วเลขดังเนี่ยเวลาเลขไหนเด่นเลขไหนดังต้องถามใครคะ

เขาจะรู้หมดเลยว่าเลขไหนเนี่ยขายดีทีนี้ในพื้นที่เลขไหนขายดีบ้างคะ
จะบอกว่าเลขที่ดิฉันกล่าวไปทั้งหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ
ทำไมเลขดังมันเยอะจังหาเลขไหนก็ไม่มีสักเลขหนึ่ง

ว่าคนจะบอยคอร์ดไม่ซื้องวดนี้กันนะ
นี่แพงจริงแพงจริง
ยังมีการรวมชุดกันเนี่ยโอ้โหสิบห้าใบนี่ขายหลายพันเลยนะคะ

ว่าอันนี้เป็นการให้เลขกำลังสองหรือเปล่า
นี่ค่ะชาวบ้านไปรวมตัวที่บ้านหลังนี้
บ้านเลขที่สองเจ็ดเจ็ดหมู่ที่หนึ่งตำบลนนทรี อำเภอกบินบุรีนะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เขาทำพิธีขอโชคขอลาบนี่สองเจ็ด
เต็มตาแบบนี้นะคะคุณบุญศรขอสงวนนามสกุลค่ะ
มีการนำรูปหล่อไอ้ไข่เนื้อทองเหลืองความสูงขนาดเก้านิ้วไปวาง
นี่รู้จักต้นนี้กันไหมคะ รู้จักต้นนี้กันไหม บอนเหรอ?
ต้นห่อเงินห่อทองต้นนี้เขาบอกว่าใครที่ปลูกไว้เนี่ยจะมีซึ่งโชคลาภ
โชคลาบเงินทองไหลมาเทมาบางคนเขาเรียกว่าต้นเรียกทรัพย์นะคะ
ทีนี้เขามีการนำรูปหล่อไอ้ไข่ไปวางไว้ในกระถางต้นห่อเงินห่อทองแบบนี้
แล้วก็มีการจุดทูปขอเลขเด็ดกันเพื่อนำก้านทูบไปเสี่ยงโชคในงวดกลางเดือนนี้นะคะ
เลขอะไรล่ะนั่นไอ้ไข่ยืนอยู่นะคะนั่นที่เท้าไอ้ไข่
เฮ้ยที่ฐานฐานเท้าไอ้ไข่ก็มีเลขเห็นปะ ศูนย์สามพี่เห็นไหมหรือว่าพี่ไม่เห็นเหมือนปุ้ย เออ
คือเห็นแต่ว่าไม่คิดถึงขั้นเป็นเลขแต่คุณคุณลสลินคุณไวมาก
ไอ้ไข่บอกว่าอยากใช้ขาขวาแสกหน้ามาเลย
พี่ศูนย์ห้าพี่เบิร์ดศูนย์อะไรอะ ที่ฐานอะ อะไรนะ
โอ้ยเสี่ยงชั่วเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาแล้วสองงวดแล้วได้ทั้งสองงวดเลยนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจว่างวดนี้ต้องเข้าเป้าอีกงวดหนึ่ง
งวดนี้ไม่พลาดแน่นอนนะคะ
ไปต่อกันที่เชียงใหม่นะครับไอ้ไข่ลูกแม่อินะครับวัดท่าใหม่อิเขาบอกว่า
โอ้โหคือคนดูแลที่ดูแลไอ้ไข่เนี่ยนะที่ดูแลมาเนิ่นนานฝัน
ฝันว่าอยากเปลี่ยนหมวกทหารเป็นหมวก ใบเล่สีแดงนะฮะ นี่หมวกแบบนี้นี่เหรอคะ
เขาบอกเป็นหน่วยรบพิเศษใช่ไหม ไอ้เบเล่เนี่ยเหรอ
เบเล่สีแดงเนี่ยนะฮะบรรยากาศที่วัดท่าใหม่อีนะครับ
ยังมีผู้สัทธาไปกราบไหว้ของ ไอ้ไข่นะครับไปขอโชคขอลาบกัน
เนื่องจากเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงนะฮะหลายคนถูกไปแล้วหลายงวด
ล่าสุดที่กำลังฮือฮานะครับก็คนที่ดูแลไอ้ไข่เนี่ยไปฝัน
หลับแล้วฝันบอกว่าไอ้ไข่เนี่ยอยากได้หมวกทหารสีแดงและชอบมานานแล้ว
หากเอามาถวายจะให้โชคให้ลาบรับปีใหม่ ฝันละเอียดขนาดนั้นเลย
อพอตื่นขึ้นมาเจอนะครับไอ้หมวกเบเล่เนี่ยนะฮะแดง คือแล้วมีสีแดงแล้ว
มีเอาดาวมาติดห้าดวงตกจากราวมาเออ คือมีอยู่แล้ว หมวกติดดาวหมวกติดดาวด้วย
ใช่นะฮะเป็นเป็นหมวกของเล่นอะ อ่าได้ฟิลหล่นลงมาคือมันมีอยู่แล้ว ได้ฟิล
มีอยู่แล้วบอกว่าอยากจะเปลี่ยนหล่นลงมาปั๊บเนี่ยก็เลยไปเอาหมวกทหารบกออกนะฮะ
หมวกทหารบกออกแล้วเอาหมวกสีแดงใส่เข้าไปนะฮะป้าทอนป้าทอนอายุหกสิบป้าทอนเนี่ยนะครับ
มาแก้บนไอ้ไข่ทำไมต้องมาแก้ล่ะป้าไม่แก้ได้ยังไงนัทพงศ์ป้าซัดไปแล้วสี่งวดซ้อน
อุ้ย ป้าได้จากไอ้ไข่เนี่ยเหรอคะ ใช่ครับ ล่าสุดก็เบาๆนัทพงศ์เบาๆป้าได้แสนกว่าบาทล่าสุดเนี่ย
โอ้โหอิจฉาจังเลยนะครับแล้วขอต่อยอดด้วยก็เลยไปล้วงจับไข่ในบาทนะครับ
ได้เลขกลับบ้านไปชุดหนึ่งแล้วมีเวลาให้เขาดูไหมอะนี่ชุดนี้อ่าชุดนี้ได้แล้ว
ไปกันต่อนะครับบรรยากาศการกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากปู่สามเสียนทองคำนะฮะ
ไปอีกที่หนึ่งนะบนสารากลางน้ำที่ล้อมรอบไปด้วยสระบัวของพี่วันเพ็ญโพศีอายุสี่สิบเจ็ดปี
เลขที่ แปดสิบสอง นะที่นี่นะ หมู่เก้านะ บ้านอ้อมแก้วตำบลทุ่งทรายอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
คือก่อนสร้างสาราหลายปีก่อนเนี่ยป้าวันเพ็ญฝันฝันฝันว่าเห็นพญานาคกลายร่างมาเป็นผู้ชายสูงอายุ
มาบอกบอกว่าตัวท่านเนี่ยชื่อปู่สามเสียนทองคำอาศัยอยู่ในสระนี้หลายชั่วอายุคนแล้ว
อยากจะขึ้นจากสระน้ำพอตื่นขึ้นมาป้าวันเพ็ญมาจุดทูปบอกกล่าวนะครับ
แล้วขอให้เธอเนี่ยนะครับกับคนรอบข้างมีโชคลาภแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินมาสร้างสารา
โอ้โหโชคลาภมาจริงคราวนี้รวบรวมเงินกันมาสิเอามาสร้างสารากลางน้ำ
แล้วก็เอาร่างทรงมาสื่อสารจัดหาเทวรูปจำลอง มาไว้บนสารากลางน้ำนี้นะครับ
เป็นสัญลักษณ์แทนปู่สามเสียนทองคำแล้วเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ลูกสาวของป้าวันเพ็ญเนี่ยเขามาทำพิธีขอเลขระหว่างทำพิธีเธอบอกทำไมมันหนาว
มีคนอื่นหนาวแบบฉันไหมฉันหนาวเหลือเกินเย็นอย่าเยือกไปทั้งตัว

เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารอะไรบางอย่าง
อยากกระนั้นเลยก็เลยจุดทูปเสี่ยงทายซะ
ได้เลขออกมาหนึ่งชุด

แล้วซูมซูมซูมแล้ว

นี่ นี่โอ้โห

เกือบแล้วเกือบแล้วนะฮะอย่าเพิ่ง